สายานลูกหลานพญานาคน้องก๊อตจิรพัฒน์เจ้าของบทเพลงพันปีที่รอคอย
กับยอดวิวกว่าสามล้านวิวต้อนรับเลย

แม่รัตนาวดี ผู้งามเลิศล้ำก็ไผ

นาคินผู้เป็นที่รัก สิฮักน้องจนฮอดมื้อตาย
ส้นสั้นต่างกันจังใดบ่อาจทำลายกีดกันฮักเขา
ลมหายใจใกล้สิ้นดำสิ้น ขอฮักอยู่พินบ่เคยลืมไหล
ขออธิษฐานบ่ว่าชาติใด
สิฮักน้อง ขอยึดมั่นในฮัก
สิฮักแต่เจ้าผู้เดียว สิรอแต่น้องคนเดียว
บ่แลบ่เลี้ยวเบิ่งไผ
อ้ายขอสัญญาให้ฟ้าลงโทษก็ได้
สิฮักบ่มีเสื่อมคลาย
จากใจขององค์นาคิน ที่ฮักรัตนาวดี
คงเป็นกรรมแต่ชาติปางก่อนเฮ็ดให้เฮาบ่ได้พ้อกัน
คงเป็นลิขิตสวรรค์เฮ็ดให้ฮักมีแต่น้ำตา
แต่ว่าอ้ายก็ยังสิฮักและโตอ้ายก็ยังสิรอสิตามหาเจ้าจนพ้อ
และสิเฮ็ดให้ฮักอีกครั้ง

ขอฮักยุพินบ่เคยลืมลัน
ฮักน้อง ขอยึดมั่นในฮัก
สิฮักแต่เจ้าผู้เดียว สิรอแต่น้องคนเดียว
บ่แลบ่เหลียวเบิ่งไผ
อ้ายขอสัญญาให้ฟ้าลงโทษก็ได้
สิฮักบ่มีเสื่อมคลาย จากใจขององค์นาคิน
ที่ฮักรัตนาวดี ชาตินี้ถ้าได้พ้อกัน
ขอให้สมหวังให้หักกัน
จนสิ้นลมหา
ต้อนรับอีกจากทีน้องกรอดจิรพภัทธ์ค่ะ
สวัสดี พันปีที่รอคอยพวกพี่ก็รอน้องมาหลายปีเหมือนกันค่ะ
ลาดกันตลอดเลย พูดแล้วขนลุกครับ
ตาร์ทมาเลยเพลงนี้โด่งดังมากนะ

พันปีที่รอคอย
ที่มาที่ไปอะไรยังไงน้องก๊อต

เจ้าแม่นาคีมาเข้าฝันผมเลยครับ ครับ อุ๊ย จริงเหรอ ฮะ

ตอนนั้นผมลำบากมากในช่วงโควิดนะครับ
ท่านก็เลยมาเข้าฝันแล้วมาบอกตัวเลขนะครับ

ก็คือเอาต้นทุนมาทำเพลง ใช่ครับ เราฝันเห็นเขาบ่อยๆแต่เราไม่รู้ว่าเขาเป็นใครอะไร ถูกไหม ใช่ครับ
ก่อนหน้านี้ผมก็ร้องเพลง

และเห็นบอกว่าพอไปแล้วรู้สึกว่ามันมีความผูกพันเกี่ยวข้องกับเรา
แล้วก็กลายเป็นว่าเข้าสู่วงการสายมูมาเลย

เหมือนเป็นเขาบอกคำนี้คุณผู้ชมสายมูพลิกชีวิตน้องก๊อ

ก็รู้สึกดีใจมากๆครับที่ ได้รับความเมตตาจาก ลูกหลานสายันพญานาคสายบุญนะครับ
ที่ให้น้องก๊อตได้ไปร้องเพลงเกี่ยวกับ มูเตลูเกี่ยวกับความเชื่อนะครับ
ต้องได้ร้องเพลงมาตลอดนะครับเกี่ยวกับงานบวงสวงต่างๆ
ก็ต้องมีน้องก๊อตไปร้องเพลงถวายเสียงนะครับ
แต่คนนี้ไปถวายเสียงเสริมสิริมงคลแบบนี้มันเป็นแบบนี้ไปแล้วบอกค่ะ
ครับเป็นแบบนี้ไปแล้วแล้วก็ดีใจมากๆที่ เปลี่ยนชีวิตผมขึ้นมาเรื่อยๆ พลิกเลย
แล้วก็ได้มาบันเทิงไทยรัฐไทยรัฐทีวีด้วย
ไม่น่าเชื่อนะคุณผู้ชมจากคนที่แบบว่าเราฝันเห็นแบบเจ้าแม่นาคีบ่อยฝันไปเรื่อย
ไปตามหาที่มาที่ไปว่าเขาน่าจะอยู่จุดนี้
กลายเข้าแบบเป็นสายมูเต็มตัว บอกว่าสายมูพลิกชีวิตเลยก็ว่าได้แต่
ว่าเขาไม่ได้ถวายเสียงที่ไทยอย่างเดียว
เขาถวายเสียงไกลถึงญี่ปุ่นค่ะคุณค่ะ
มันยังไงคะมีคนจ้างไปร้องเพลงที่ญี่ปุ่นด้วย
ใช่ครับ ที่ ญี่ปุ่นติดต่อมานะครับ เล่าให้ ฟังหน่อย

ที่จังหวัดอิบาริกิครับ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

แล้วก็ให้น้องก๊อตนี่ไปมูไปร้องเพลงถวายเสียง

เตรียมเพลงอะไรไปคะ อ่า
ที่น้องก๊อตไป ร้องประจำเนี่ยก็จะมีเพลงพันปีที่รอคอยแล้วนะครับ

ที่ขาดไม่ได้ก็คือเพลงนาคานาคาราชของน้องการทัศนะนะครับ
เพลงนี้น้องก๊อตก็ร้องประจำเลยนะครับ

บินพรุ่งนี้เลยแต่มารายการเราก่อนนะ มาก่อนนะครับ
แล้วคือวันนี้คือน้องไม่ได้อยู่ในกรุงเทพด้วย

ที่ทำให้ผมเริ่มมีชื่อเสียงเพราะไทยรัฐทีวี
ผลักดันให้กระแสพันปีที่รอคอยมาถึงวันนี้

สองคือน้องก็มีความน่ารักด้วย
และที่สำคัญคนดีมีความสามารถต้องมีของดีติดตัวอยู่แล้ว
ขอดูหน่อย ขอดูของดีติดตัวหน่อยสิ
ของดี ติดตัวนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิถอดเสื้อเลยบ่ค่ะ ไม่ไม่ใจเย็นก่อน

พญานาคเถอะค่ะ อ๋อเหรอ เขาจะควักสร้อยให้ดูเฉยๆ
นี้ได้มาเมื่อต้นปีงานเข้ารัวครับ

เหรียญเจ้าปู่ศรีสุโธนาคาราช
ผมได้มาหลังวันเกิดผมนะครับ
งานก็เข้า เออได้ ได้จากไส
มาจากที่วัง แม่เก๋เอาให้นะครับ

ค่ะ มีการปลุกเสกเรียบร้อย แล้วนะครับ เรียบร้อยครับ
ส่งเรียบร้อย ผมได้มาหลังจากวันเกิดก็ประมาณเดือนกุมภา

ขออะไรจากท่านบ้างที่เห็นผลสำริดเลย
คืองานครับที่แรกผมไม่มีงาน

กำไรด้วย ทำไมมีสีดำตรงกลางคะคืออย่าง

สีเขียวเหนียวซับนะครับ เป็น เขียวกับปู่ศรีสุทโธนาคราช สีเขียวเหนียวซับอ๋อค่ะ อ๋อ

กำไรเขาก็ไม่ธรรมดานอกจากมีสีเขียวแล้ว
สีแดงสีชมพูสีเหลืองมาหมดเลยค่ะ
กำไรเนี่ยคือตั้งแต่ยังไม่ทำเพลงพันปีที่รอคอยเลยครับเพลง
กำไรเนี้ย ได้ได้ได้มาก่อนที่จะได้ทำเพลงพันปีที่รอคอย ยกท่านี้ลูกยกท่า
ก็คือพระครูมอบให้
เป็นว่าเป็นกำไรกำไรคู่กายพระครูอยู่ที่อำเภอท่ากันโทจังหวัดกาฬสินธุ์วัดภูน้อยครับ
ไม่ธรรมดานี่แหละคุณผู้ชมขามูจนได้ดี

เพราะว่าเพลงพันปีที่รอคอยกำลังจะถึงสามล้านแล้วน้องก๊อต

วันนี้ก็ขอบคุณไทยรัฐทีวีมากๆนะครับ
แล้วก็ฝากบทเพลงพันปีที่รอคอยให้ทุกคนร่วมเป็นกำลังใจนะครับ

แล้วก็เพลงซิงเกิ้ลใหม่นะครับเร็วนี้นะครับ

ขยันรอนะเราเนี่ย เป็นมันมา
มันมาพบชาติมาพบชาตินะครับ
มาพบชาติก็ต้องมาคอยเจ้านิรันดรนะครับ อ๋อ

ยันรอแบบนี้ทำงานก็เก่งร้องเพลงก็เพราะแถมน่ารักด้วย

มันมาเด้อมันมามันมา